จัดการดาราที่ด่งดังไม่แพ้กับดาราในสังกัดของพวกเขาเหมือนกัน
มีใครกันบ้างวันนี้พาเรทบันเทิงได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
แถมดูดาราที่อยู่ในความดูแลก็ต้องยอมรับว่าหวานเจี๊ยบธนรัฐ
อยู่ในลิสต์ผู้จัดการที่ทรงอิทธิพลไม่น้อย
เพราะไม่ใช่แค่เธอคือคนดูแลตัวแม่อย่างชมพู่
แต่ก็ช่วยดูคิวให้กับสองพี่น้อง
คริสและพลอยหอวังที่ระดับความปังก็ไม่น้อยหน้าใครค่ะ
อันดับที่สี่ขอยกพื้นที่ให้กับผู้ปลูกปั้นซุปตาหน้าใสเจมส์จิรายุ
ที่ทำให้ชื่อเสียงของเจมส์จิโด่งดังขั้นสุด
แต่ก็มาพร้อมกับข่าวคราวในแง่ลบ
โดยเฉพาะช่วงแรกเริ่มประเดิมความดัง
ว่าทำตัวเป็นดาราเรื่องเยอะเขาถึงยาก
ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวก็พลอยโดนหางเลขไปด้วยเช่นกันค่ะ
อันดับที่สามแม้จะไม่ค่อยออกสื่อ
แต่ถ้าเปิดดูลิสต์ดาราที่ถืออยู่ในมือแล้วก็
ต้องยกให้กับสองพี่น้องแพร่พรมณีพลอยวีนา
ผู้อยู่เบื้องหลังนักแสดงคิวทองแถวหน้า
หมากปรินเบลล่ารานีพรีมระมิดาเปรี้ยวทัศนียาเป็นต้น
และหากย้อนดูข่าวสมัยหมากปรินเจอพิษลายหลุด
ก็ว่ากันว่ามีสองรายชื่อผู้ดูแลเจอข่าวลือวงในว่าเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุ
ที่ทำให้หมากมิ้นต้องแตกคอกัน
อันดับที่สองนาทีนี้ใครก็คงได้ทำความรู้จักกับผู้จัดการดาราสาว
ที่กำลังปวดหัวกับข่าวเช้าไม่หยุดไม่หย่อนอย่างใหม่ดาวิกา
โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังและตามติดเธอทุกฝีก้าวก็คือพี่สาวร่างอวบ
ที่รู้จักในวงการในนามกล้าวน้ำพราวอดีตเด็กในคาถาของเอสุภาชัย
ที่จบลงไม่สวยด้วยเรื่องผลประโยชน์จนต้องถอนตัวออกมา
พร้อมคำคอรหาตีตราว่าเนรคุณอยู่นานสองนาน
ส่วนตัวแม่อันดับหนึ่งที่ไม่มีวี่แววโดนโค่นแชมป์เป็นผู้จัดการดาราที่ร้อนฉ่า
พอๆกับซุปตาในสังกัด จะเป็นใครไปไม่ได้ หากไม่ใช่เอสุภาชัย
ศรีวิจิตรผู้มีพรสวรรค์ทั้งตาเหี่ยวและมือทองหยิบสรรปั้นแต่งใครก็โด่งดังแทบทั้งหมด
และต่อให้โดนข่าวลบหรือถูกโจมตีว่าทำนาบนหลังคนตลอดระยะเวลาบนเส้นทางของผู้จัดการคนนี้
แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่มีใครค้นความเก่าของเขาลงไปได้